เรายังมีหนึ่งความเร็วนะครับที่จัดตั้งแต่ปีที่แล้วเลย

ติดตามกันหน่อยนะครับกับบรรยากาศชิงช้ำโลกครั้งแรกของโลก
แล้วก็ครั้งแรกในทวิปเอเชียที่ไทยได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ
จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
นับเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญของประเทศไทย
กีฬาความเร็วที่แข่งขันกันที่ความเร็วถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหล่าบรรดาสุดยอดนักแข่งทั้ง สิบหก ทีม
ต่างเดินหน้าเพื่อชิงความเป็นหนึ่งกับตำแหน่งแชมป์โลก

ก่อนที่จะพาเครื่องบินของเขาเอง
ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า
ตลอดการแข่งขันที่ขับเคี่ยวกันทั้งสามวัน

ตกเป็นของทีมโคนชาวสหรัฐอเมริกา

ที่มาแซงขึ้นนำในรอบที่สี่

คว้าแชมป์โลกไปครองอย่างเป็นทางการ
ขณะที่รองแชมป์เป็นของฟิลิปโกฟอร์ด

จากรอบเทสเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ประเทศไทย

โดยทีมโคนเปิดเผยว่าภาคภูมิใจ

ทั้งหมดเกิดจากความมุมานะพยายามและตั้งใจ
ว่าจัดได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ประเทศไทยได้ประโยชน์อย่างมหาศาล

ให้นักท่องเที่ยวเกิดความตื่นตัว
ภายในบริเวณจังหวัดชนบุรีและเมืองพัทยา
อีกทั้งสร้างความรู้จักไปทั่วทุกมุมโลก
ตลอดระยะเวลา สาม วันของการจัดการแข่งขัน
และกิจกรรมโดยรอบกว่า หนึ่งหมื่น คน

เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ชาวไทยได้รับชมกันอีกครั้ง วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน